คุณผู้ชมค่ะราวของความสวยความงามกันหน่อยแหม
ต้องยอมรับจริงนะว่าคนไทยเนี่ยก็สวยไม่แพ้ชาติใดใน โลกเหมือนกัน่ นะคะ ใช
เขาก็เลยมีการจัดอันดับเอาเซเลบิตี้นางแบบนางแบบนักร้องดารา

ไม่มีเสียใจด้วยนะคะ จัดอันดับผู้หญิงที่มีใบหน้าสวยที่สุดหนึ่งร้อยคนนะออกมานะคะคุณผู้ชมค่ะ
และในปีนี้นางเอกระดับแถวหน้าของเมืองไทยของเราก็ติดโผล่กันมากมายเลยห้าสาวด้วยกัน
ท่านแรกนี่ค่ะเจ้าเก่าขาประจำใหม่ดาวิกาตามมาด้วยนางเอกใจบุญโกอินเตอร์ปูปรายา
และอีกสามนางเอกจากวิกน้อยสีเบลล่ารานีก็มายายาอุรัสยา
และสุดท้ายค่ะสาวสวยหวานใจหนุ่มหมากอย่างคิมเบอรี่นั่นเองนะคะ

ใช่แล้วมาดูกันว่างานนี้ทั้งห้าสาวเนี่ยจะซิลผลโหวตจากคนทั่วโลกเข้าสู่อันดับลึกๆได้หรือเปล่า
ประกาศผลให้ได้ทราบกัน ยี่สิบเจ็ด ธันวาคมนี้นะคะ
แฟนคลับของห้านางเอกสาวยังพอมีเวลานะคะโหวตกันได้เลยผ่านทางเว็บไซต์
โหวตกันไปยาวกระนำโหวตกันไปเลยจ้า
ก็ต้องบอกว่าสวยแหละเออจริงแล้วก็แฟนคลับเนี่ยก็ช่วยกันกระหน่ำโหวตกันนิดนึง
สาวทั้งห้าคนจะได้พุ่งทะยานขึ้นอันดับสูงหน่อยนะคะ
ถ้ามีนักข่าวเนี่ยคุณพลอยติดแล้วนะ

เพราะดูจาก นึกว่าติดบวกเข้าไป
คือจริงเนี่ยถ้าดูจากผลที่เขานำมาแล้วเนี่ย
จะเห็นได้ว่านางเอกสาวของเราแต่ละคนเป็นลูกครึ่งนะ

หน้าตาเขาจะออกเก๋หน่อยอย่างเรานี่ก็นะ